คือมีที่วัดแห่งหนึ่งครับเขาบอกเป็นรูปปั้น

แต่ว่าเหมือนใครอะไรยังไงคุณผู้ชมต้องต้องคิดเองนะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ วัดจอมแจ้งหมู่ห้าดอมเป็นไร
ไปเหมือนคนดัง ก็มีการไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะครับแชร์ต่อๆกันไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย ค่ะ
ท่านต้องออกมาชี้แจงนะท่านเจ้าวาดนะพระครูสุจิน รัตนาธิมุติหรือว่ารัตนาธิมุ
ถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยท่านด้วยนะครับ ท่านเจ้าวาดวัดจอมแจ้งเล่าบอกว่า ครับ
รูปปั้นทั้งหมดนี้นะปั้นมาตั้งแต่ท่านเจ้าวาดรูปก่อนอ๋อโอเค นะครับ รูปก่อนท่านเจ้าเจ้าวาดคนก่อน อ๋อ รุ่นก่อน
แล้วคนก่อนนี่นานหรือยัง อ่าสี่สิบถึงห้าสิบปีแล้วนะ เหรอ เออจริงจริงเขาว่าจริง อ๋อเหรอ จริงเหรอ
เป็นคติธรรมในเรื่องการทำความดีความชั่วตามเชื่อที่ว่าคนทำชั่วตายไปจะเป็นเปรตครับ
แต่ละตัวเนี่ยมันก็มีท่าทางต่างกันขึ้นอยู่กับบาปกรรมที่ทำไว้และความจริงรูปปั้นเปรตจะมีชื่อทุกตัวนะ
แต่ขณะนี้เนี่ยทางวัดเนี่ยได้ทาสีและปรับปรุงใหม่ซึ่งสีมันยังไม่แห้ง สีมันยังไม่แห้งนะครับ
ยังไม่ได้นำชื่อมาติดโอ้โหมันก็ทำให้คนจินตนาการกันไปต่างนานา
นี่ปั้นมาสี่สิบห้าสิบปีจริงเหรอ นะครับคุณผู้ชมนะฮะแล้วแต่จินตนาการครับ
ค่ะ แตะการเมืองยังอันเนี้ย แตะการเมืองหรือยัง ไม่เกี่ยวใช่ไหม อะไรนะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนี่
คือไปดูวัดและกระแสโซ เชียลมีเดีย อ๋ อ เขาน่าจะ อธิบายนะทำอะไรถึงมาเป็นเปรตอะไรแบบนี้นะ
เออแต่ส่วนใหญ่ก็มันทำไม่ดีไหม เออก็ทำไม่ดีแล้ว